กลับมาในช่วงนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับมิจฉาชีพอีกแก๊งหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็ถูกตำรวจรวบตัวไปแล้วค่ะแต่แก๊งเนี้ยคุณผู้ชมก็ต้องระวัง
โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นสุภาพบุรุษค่ะ
เพราะว่าจะมาในรูปของหญิงสาวสวยแล้วหลอกให้รักหลอกให้หลง
เสร็จแล้วชวนลงทุน พอโอนเงินไปลงทุนปุ๊บ

เรตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกวิษณุนะคะ
มนุยการศูนย์ปราบรามคนร้ายข้ามชาติ
ก็นำทีมเข้าไปบุกควบคุมตัวเลยค่ะ
นี่คือที่รีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งที่อำเภอฝางค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่เนี่ยนะคะเป็นคนจีนเป็นชาวจีน ยี่สิบ คน

แล้วก็ไม่มีสถานะทางทะเบียนสามคนด้วยกัน
คนนี้กำลังทำงานอยู่หน้าคอมเลยค่ะ
แล้วก็ยึดของกลางได้มากเลยนะคะ
มีคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กรวมสิบเครื่อง
มือถือพร้อมซิม สองร้อยสี่สิบสี่ เครื่อง
ซิมการ์ดเปล่าอีกหกอันแล้วก็แฟลชไดท์อีกสองอัน
นี่คือเครื่องมือหลอกชาวบ้านค่ะ
หารูปหญิงสาวสวยหน้าตาดีหน้าตาน่ารัก
มาเป็นโปรไฟล์เป็นรูปโปรไฟล์เนี่ยนะคะ
แล้วก็เข้าไปหาเหยื่อในแอปหาคู่
ใครใช้แอปหาคู่อยู่ระวังตกเป็นเหยื่อนะคะ
หลอกชาวต่างชาติหลอกคนไทย
เขาบอกที่โดนกันเยอะแล้วแก๊งนี้เน้นมากเลย

พฤติกรรมพอทำความรู้จักกันแล้วก็จะหลอกให้รัก
หลอกให้หลงแล้วชวนมาลงทุนในธุรกิจเทรดเงินนะคะ
หรือเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถชักจูงให้โอนเงินมานั่นแหละนะคะ
พอเหยื่อหลงเชื่อโอนมาลงทุนแก๊งนี้ปิดบัญชีหนี
นี่คือพฤติกรรมของแก๊งโรแมนสแกรมนะคะ
ตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้ได้บ่อแสมาว่า
สอร์ทนี้มีคนต่างชาติมาเช่าเหมาแล้วมีพิรุษ
ก็เลยส่งสายสืบลงพื้นที่เนี่ยแหละค่ะ
แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่การจับกลุ่มนะคะ
ก็แจ้งข้อหาสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
เป็นซ่องโจรร่วมกันช่อกงประชาชน

ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยทุจริต
ก็ก่อให้เกิดความเสียหายกับประชาชน
หลังจากนี้ก็จะสอบสวนแล้วขยายผล

เพราะตำรวจบอกว่าไม่เชื่อว่ามีแก๊งเดียวค่ะ
ยังมีกลุ่มชาวต่างชาติที่ลักลอบทำผิดกฎหมาย
แบบนี้อยู่อีกหลายพื้นที่เลย

ไปเปิดรีสอร์ทแล้วที่เห็นอยู่เป็นชาวจีนซะส่วนใหญ่นะคะ
มีคนไทยอยู่หนึ่งไม่รู้สัญชาติอีกสามนะคะ
ก็ระวังมุกใหม่มาเรื่อยนะครับ